เรื่องน้ำท่วมเนี่ยมีเรื่องที่ต้องระวัง
อีกเรื่องหนึ่งที่เราเตือนกันอยู่เสมอเลยก็คือ

เกิดเรื่องสลดขึ้นที่อ่างทองคุณผู้ชมค่ะ
ก็ปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่งบ้านถูกน้ำท่วม
แล้วก็ทำให้เขาถูกไฟช็อตเสียชีวิตค่ะ
นี่คือสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปนะคะ
นี่ค่ะก็ต้องขับเรือเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
จุดนี้น้ำท่วมสูงนะรถเข้าไปไม่ได้
บ้านหลังนี้ก็อยู่ในพื้นที่นี้ค่ะ
น้ำก็ท่วมสูงนะคะที่ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

ชั้นล่างพบศพของนายวีรยุทธ์แคล้วคลาดอายุ ยี่สิบหก ปี
ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตค่ะ
นอนแช่น้ำมือขวาของเขาเมื่อสัก
เนี่ยที่เราเห็นคือเขายังกำกำสายไฟอยู่เลย นะคะ โอ้โห
คุณตาสมใจซึ่งเป็นพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เล่าให้เราฟังบอกว่าพอบ้านถูกน้ำท่วม
พ่อก็ออกไปอาศัยอยู่กับญาติที่อื่น
ลูกชายอยู่เฝ้าบ้านคนเดียว
เมื่อวานนี้ตอนเย็นพ่อก็เข้ามาจะมาย้ายโอ่งสองร้อยลิตร
กะว่าจะเอาไปเก็บไว้ในบ้านก็ร้องเรียกลูกชายให้มาช่วยกันยก
เรียกเรียกเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ
ทีนี้พ่อก็เข้าไปดูในบ้านประตูเข้าห้องถูกล็อกกุญแจไว้
ก็เลยตามลูกชายคนเล็กมาช่วยเปิดหน้าต่างห้องเข้าไปดูหน่อย
ปรากฏว่าก็เจอลูกชายคนนี้แหละค่ะถูกไฟช็อตเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ตรวจสอบไม่พบบาดแผลและการถูกทำร้ายนะคะ
ญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุคาดว่าคงจะถูกไฟช็อต
ตอนนี้ก็เตรียมนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองห้วยโพ
ประเพณีต่อไปค่ะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
เรียกเขา เรียกเขาว่ามันไปไหนวะ ให้จะให้ช่วยเขาตั้งองค์

อยู่ แล้วทำตรงข้างหน้านู่นน่ะ

ลูกชายไอ้คนเล็กอะ เขา มาเปิดหน้าต่าง
อย่างนี้ หน้าต่างนี้มันก็ปิด